แม่ปูนเขาคือใครใช่ไหมไม่รู้จักไม่เป็นไรเดี๋ยวแนะ
นำให้รู้จักแต่จะบอกเลยว่าโอ๊ตแม่ปูเนี่ยฤทธิ์
เยอะมากตำรวจห้านายอะห้าไปจับเขาคนเดียวเนี่ยกว่า
จะจับได้เล่นเอาตำรวจเหนื่อยแบบนี้อ๋อลืมบอก
เขาเป็นพ่อค้าขายยาไปดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ ครับ
เอาเจอครับเจอครับ ตัวใจ
เข้าใจนะ ตัวตัวนะ มันเอกเอกอยู่เฉยๆ เฮ้ยกัน อย่างบ้านนี่อย่าง บีบหามไม่ได้ปะ
ที่เมียมาเนี่ย
ห้าหนึ่งเหรอนี่ ห้ารุมหนึ่งตำรวจห้านายไปจับโอ๊ตแม่ปูนคนเดียว
ทำไมแรงเยอะจัง แรงเยอะฤทธิ์เยอะค่ะกว่าจะสิ้นฤทธิ์กว่าจะ
ตำรวจเอามือไพ่หลังแล้วใส่กุญแจมือแบบนี้ได้คุณรู้ไหม
เล่นเอาตำรวจเนี่ยหอบเลยนะคะชุลมุนวุ่นวายแบบนี้แหละค่ะ
เป็นตำรวจจากชุดสืบตำรวจภูทรจังหวัดลำปางนะคะ
ห้านายไปจับกลุ่มตัวโอ๊ตแม่ปูนชื่อจริงก็คือนายธนานัทปานศิลาอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ใช้เวลาพักใหญ่เลยนะคะกว่าจะควบคุมตัวได้แบบนี้ค่ะ
โอ๊ตแม่ปูนเนี่ยเป็นฉายาเขานะเป็นนักค้ายาบ้ารายสำคัญในพื้นที่ที่เกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ
ถามว่าตำรวจเนี่ยไปรวบตัวได้ยังไงตำรวจเนี่ยวางแผนค่ะ
ให้สายลับไปติดต่อล่อซื้อยายาบ้าจากโอ๊ตแม่ปูน ยี่สิบ เม็ดในราคา หนึ่งพัน บาท
ตกเม็ดเท่าไหร่นะ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทโอ้โหเดี๋ยวนี้ยาบ้าถูกขนาดนี้เลยเหรอคะ ครับ อืม อืม
บาทค่ะนัดกันจุดนัดรับยาก็คือบริเวณบ้านสวนของโอ๊ตแม่ปูดนะครับ
ที่อำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางนั่นแหละ ช่วงที่โอ๊ตแม่ปูนเนี่ย
เขานั่งอยู่ในสวนยังไม่ทันได้ระวังตัวค่ะตำรวจบุกเข้าไปเลยไปชาร์จรวบตัว
ได้อย่างทุลักทุเลแบบที่เห็นนะคะเพราะโอ๊ตเนี่ยโห สู้ขัดขืนสุดพลังอะไม่ยอมจำนนต่อฟ้าดินง่ายๆนะคะ ครับ
นี่ค่ะสุดท้ายรวบตัวได้นะคะตัวเองก็เหนื่อยเหมือนกันแบบนี้นะคะ
ตรวจค้นในกระเป๋ากางเกงของโอ๊ตแม่ปูนค่ะไปพบยาบ้านับไปนับมาเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
เม็ดเนี่ยไม่ใช่ครอบครองเพื่อเสพแน่นอนค่ะ
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเม็ดเอ็มเฟตามีนก็คือยาบ้า
ครอบครองเพื่อจำหน่ายนะคะแล้วก็มีการนำตัวโอ๊ตแม่ปู
แล้วก็ของกลางไปที่สพเกาะคานะคะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
จับไปได้อีกหนึ่งรายนะคะพ่อค้ายาเสพติดนะ